ทุกผู้ชมครับที่จันทบุรีนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์บนถนนสายหนึ่งนะครับ
รถยนต์คันหนึ่งขับออกมาจากซอย นะฮะเพื่อจะออกไปที่กลางถนนนะฮะ ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยท่านไปดูนะฮะคันนี้นะครับ
เป็นรถเก่งคันนี้นะครับ เลี้ยวออกถนน แล้วเหมือนกับเขาเลี้ยวไปนู่นอะ
ปีนฟุตเกาะกลางอะ กระบะเขาก็หักหลบ แล้วกระบะไปนู่นเลยฮะ อืม โอ้โห
เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่งหนึ่งฮะ ไปชนอยู่ตรงนู้นอะ ค่ะ
นี่จังหวะนี้ครับ อืม นี่ กระบะมาแล้วเสียหลักไปเลย ใช่ค่ะ
โอ้โหน่ากลัวมากนะครับ นี่ริมถนนสายรักศักดิ์ชมูลนะครับ
รถยนต์คันสีดำคันนี้ออกมาจากซอยนะฮะแล้วก็เป็นไปตามภาพเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ห้าทุ่มสี่สิบนะครับ ในช่วงถนนสายรักศักดิ์ชมูลขาเข้าตัวเมืองนะครับ
เป็นพื้นที่หมู่ห้าตะมนต์ท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ท่านผู้ชมครับ รถกระบะคันที่หักหลบรถเก๋งคันนี้นะฮะ
แล้วพุ่งไปนู่นนะฮะเสียหลักไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมไปดูภาพนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
ตรงอีกฝั่งหนึ่งที่เขาไปชนอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับนี่ฮะ
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างเพื่อเอาคนขับรถออกมานะครับ ค่ะ
คันนี้ครับไปอัดติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะฮะ คือจนเสาขาดอะ
นี่ครับโอ้โหแล้วพื้นถนนเนี่ยมีพวกกระป๋องสีหก
แบบเกลือนเต็มพื้นเลย คนขับกระบะคันนี้เป็นผู้หญิงนะฮะ นี่ค่ะ
ตัวติดอยู่ในรถครับเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันออกไปนะครับ
คือต้องใช้อุปกรณ์มาตัดถ่างเพื่องัดประตูแล้วก็เอาคนเจ็บออกมาใช้เวลาอยู่สิบนาทีนะครับ
ก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับมีผู้หญิงอีกคนนึงที่นั่งข้างมาด้วยกันก็บาดเจ็บนะครับ
กันชนหน้ารถเนี่ยแตกนะฮะเพราะว่าไปชนกับเกาะกลางถนนตอนที่เลี้ยวไม่พ้นนะครับ
เป็นหญิงสาววัยสิบเก้าปีนะน้องเขาก็จอดรถรอ
ก็ไม่ได้ปีหนีไปหนงไปไหนอะไรยังไงนะครับ
คือน้องเนี่ยบอกว่าชื่อนางสาวจันทการนะครับบอกว่าขับรถมากับเพื่อน
ออกมาจากปากซอยสิริการระหว่างที่กำลังขับรถเลี้ยวออกมา
มองไม่เห็นว่ามีรถขับมาทางตรงนะตอนนั้นเนี่ย
คือพอออกถนนแล้วมองไปอีกทีแล้วตกใจนะฮะพอสายตาเหลือไปเห็นว่ามีรถขับมา
ลักษณะกำลังขับมาด้วยความเร็วนี่ฮะน้องคนขับรถเก่งนะฮะ
น้องก็ตกใจตกใจไม่รู้จะทำไงรีบเหยียบคันเร่ง พออืม
เหยียบคันเร่งมันก็พุ่งไปเกาะกลางถนนรถกระบะที่ขับพุ่งตรงมาเนี่ย
ก็หักหลบรถของเธอ แล้วก็เสียหลักอย่าง ค่ะ
คือหนูขับเลี้ยวออกมาจากซอยเซเว่นใช่ไหมคะ
แล้วตอนหนูเลี้ยวออกมาหนูไม่เห็นรถแล้วทีนี้หนูหันไปทีอะรถเข้ามาเร็วมากค่ะหนูตกใจหนูก็เลยชนชน
เกาะกลาง อ๋อชนเกาะกลางแล้ว

แล้วเขาก็เลยพุ่งมาฝั่งนี้ คือตำรวจบอกว่าก็ต้องไป
ตรวจสอบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดซึ่งมีอยู่แล้วแล้วก็ดูกันอย่างละเอียดอีกทีนึงนะฮะ
เพราะว่าแม้ว่าจะไม่ได้ชนกันโดยตรง
แต่ลักษณะของการทำให้เกิดอุบัติเหตุของอีกคันนึงเนี่ย
มันจะทำให้เป็นเหตุซึ่งทำให้เขาบาดเจ็บหรือเปล่า นะฮะ นะคะ อืม